ต้นโพต้นนี้อาถรรพ์ครับ พอตัดไปแล้วเมียเขาตายพี่สาวตายแล้วก็มาตอนนี้ เป็นพี่เขยอยู่ติดเตียง
ไม่เชื่อจะลบหลู่ของนี่มีจริงผมเองก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
ผมก็ยังโดนเลยนะเนี่ยแขนหักบอกจับขวานเดี๋ยวจะขุดให้แล้วตัวเองล้มแขนหักเนี่ยขาแข็งเดินเดี้ยงเนี่ย ผมไม่ได้ตัดเอง
กิ่งมันก็มันใหญ่อะเราไอ้พวกซื้อไม้อะซื้อไม้ที่เอาไปขาย

สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะถ้าตามความเชื่อเราแล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อให้เราลบหลู่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ท่านก็ไม่มาทำร้ายลูกหลานของท่านหรอก
เข้าใจไหมแต่เคสเนี้ยเขาเรียกว่าการทำร้ายตัวเองคือทำแต่งาน
ไม่มันมันไม่เกี่ยวกับ เอ่อ ต้นโพหรือหรือหรือหรือหรือว่าศาลนะ
ขอบคุณครับ